คุณผู้ชมครับเข้าสู่เบรกที่สองของรายการนะครับ
เบรกนี้อย่างที่บอกว่าจะนำแวดวงกีฬามาเยอะเลย
แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดปี สองพันห้า

เหตุการณ์พิเศษที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้เลย

กายตึกนะฮะคุณผู้ชมครับ เกือบแล้วเกือบแล้ว ถึงแล้ว เกือบเกือบอะไร ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ไม่ขึ้นแล้วเหรอ เกือบถึงแล้วพี่ อะไร ขึ้นยังไงการปีนธรรมดาคือปีนจากตรงนี้ขึ้นไปบนนู้นผมปีนจากตรงนู้นลงมาตรงนี้ มาเนี่ยมานั่งได้แล้วโอ้ยโชว์พลังก่อนเลย ไหวไหมลุงไหวไหมลุง ข่าวดังวงการกีฬาปี สองพัน

เหตุการณ์ แรก บัวขาวบัญชาเมฆ ขึ้นสังเวียน แพ้อี้หลง นักมวยชาวจีนแบบค้านสายตา อะ เหตุการณ์แรกที่อยู่ในความทรงจำนะครับ ครับผม อือหือ โอ้อันนี้ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่สองที่เจอกันของ คู่นี้ นะทัวร์นาเมนต์แรกบัวขาวชนะ ชัดเจน ใส ค่ะอืม อืม อืม ใช่ แล้ว ครั้งที่สองนี่ครับอี้หลงเขาไม่ได้คนไทยเขา
ซ้อมมวยไทยเตะอะไรต้นกล้วย อีหลงเตะเหล็กเตะเหล็กเตะเหล็ก แต่ต้นกล้วย อ่าจริง ดูสิ บัก บัก เฮ้ย มาแล้วอีหลงเตะเหล็ก แต่ เขาเขาไอ้นี่ไงเขาเรียกว่ารับแข้งรับ แข้ง อื ม อาจจะเป็นเทคนิคใหม่ของเขาเพราะจริงๆแล้ว เนี่ยการการสร้างกระดูกคือต้องเตะให้กระดูกอ่อนเนี่ยเกิด การ แตกๆเราๆ นิด ๆ เออครับผมใช่ มัน มันจะแบบ เออเขาเรียกว่ารับ แข้งแต่หลังจากที่แพ้แล้วเนี่ยนะฮะอี้หลงเขาก็เริ่มเริ่มรู้สึกเขาก็ เริ่มออกมาพูดเหมือนกันว่า เออ อืม อืม

แผนแผนก็เปลี่ยนไปใช้ระบบกดจาก iPad
ซึ่งก็ต้องมีการยิง Wi-Fi ยิงบลูทูธอะไรกันประมาณนี้

ไม่รู้ทำอะไรก็เลยสั่งชาร้อนกิน

อยากให้เป็นตัวอย่างของของของเด็กที่กำลังเล่นกีฬา

แต่คนไทยก็เห็นแหละครับว่า

ดังวงการกีฬาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่สาม อะเหตุการณ์อื่นต่อไป

เมื่อกี้อันดับที่หนึ่งกีฬาที่ได้รับความนิยม

เขาก็อยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ

ทีนี้ทีมเมืองทองยูไนเต็ดเขาเปิดคัดนักกีฬาอายุ เก้าถึงสิบสอง ปี

สิบห้าคน เดี๋ยวสิน้อย

ผมอะต้องเอารถไปรับที่โรงเรียนเลยนะกรมพละต้องไป คัด สโมสรจริง จริง

นะครับ เมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยนะฮะ ห้าพัน

ที่มา คัด เนี่ยครับ ครับ เพื่อที่จะมาคัดเป็นเด็กต่างด้าวบ้างไหมใช่ไหม คือสมัยผมนี่โอ้ยตายแล้วค่ารถยังไม่ได้เลย แต่เห็น
เห็นอย่างนี้เราชื่นชื่นชื่นใจอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตฟุตบอล ไทยมันก็จะมีนักกีฬาดาวรุ่งขึ้นมาใหม่ๆ ดีใจดีใจ ครับ
ทดแทนรุ่นพี่มาสลับมีตัวเลือกให้กับโค้ชทีมชาติอย่างนี้
และที่สำคัญผมเชื่อไหมว่าเพราะว่าทางสโมสรเนี่ยเรามีการจัดลีกที่เป็นทางการมากขึ้นมีหลากหลายทีมนะฮะ
และทุกอย่างเป็นระบบมากขึ้นทำให้น้องเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นด้วย
ผม บอกเลยนะครับ คนหนึ่งที่ทำให้เป็นแบบนี้ เป็นใครซะไม่ได้ครับ ธนบูลเกษารัตน์ ก็เลยมากันเยอะเลย ครับ
เดี๋ยว นี่เพิ่งย้ายทีมใช่ไหม โอ้ยพ่อเจ้าพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย ผมไม่เคยเลยผมว่าเมื่อก่อนนี้โอ้โหอ่าธีรศิลป์แดงดาเมสซี่เจหรือว่าอะไรโอ้โหอิจฉาเขาใช่ไหม อิจฉาเขาใช่ไหมครับ อ่า
นี่ยายห้าสิบล้าน ฝึกซ้อมอาทิตย์ละแสนเจ็ดประมาณแสนสี่แสนเจ็ด โอ้ โห รวมๆเดือนหนึ่งก็ เจ็ดแสน เจ็ด แสน ยังไงก็ร่วม เชียร์เป็นกำลังใจ เอานะถือว่าเอาว่ะดีดี
ว่าเป็นเป็นเป็นอาชีพที่เด็กๆ หลาย ๆ คนเป็นความฝันละกันครับผม ครับผม นะฮะน่ารักมากๆยังไงร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้อนรับเยาวชนเก่งๆ พัฒนาขึ้นมาเพื่อทีมชาติครับผม เอาเมสซี่
เยอะ
ดังวงการกีฬาปี๒๕๕๙อันดับที่๒
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถือว่าแบบที่สุดของที่สุดของที่สุดเลยนะ เพราะอันนี้แบบระดับโลก อืม
เหนือลิเดียโค ก็เลยทำให้คะแนนสะสมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ สองพันสิบหกอืม
มากที่สุดแล้วก็ได้เป็นนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี

ผมไม่เชื่อว่าถ้าโปรเมเจอเจออีกคนนึงผมว่าแย่ ใช่

โอ้โหฮิตกันเหลือเกิน โอ้แล้วแล้ว
ในปีนี้ผมบอกเลยไม่มีเกมอันไหนมากกว่าโปเกมอนโกแล้ว

เออแป๊บเดียว
ว่างๆเนี่ยหลานผมไม่เอาแล้ว
น้องหอยลืมรถมอเตอร์ไซค์หน่อย
ไปไหนไปหาโกเมมอนโก

แล้วนอกจากนั้นนะเขาได้เงินรางวัลโบนัส
จากคะแนนที่เขาเก็บสะสมมาได้อีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ

คือรวมแล้วเอาไว้ว่าปี สองพันสิบหก เนี่ย
เขาได้ ร้อยยี่สิบห้า ล้านโดยประมาณ Oh my.

ผมผมทุบหม้อข้าวเลย
เป็นคนที่ที่ตีชัวร์มาก

ลูกไกลตีลูกสั้นขึ้นกรีนแม่นมาก
แต่ผมว่ามีคนทำเบอร์ดี้ได้เยอะกว่านั้น

ต้องหาแน่เลยอะ จูนบอดี้สแลม

คุณอย่าคุณหนักอย่างนั้นเราก็ตายเลยครับ
ข่าวดังวงการกีฬาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันดับที่หนึ่ง
เหตุการณ์สุดท้าย อันนี้เป็นเหตุการณ์สุดประทับใจแล้วกันนักเตะทีมชาติไทย ครับ ครับ
เขาก็ร่วมกันทำพิธีถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ด้วยการแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทยนี่นี่ ครับผม
อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ ก็คือก็คือค่อยๆเดินกัน แล้วก็อยู่เป็นเลข
แล้วก็ค่อยก้มลงกรามพร้อมกับเพลงที่พี่เบิร์ดร้องประราชาผู้ทรงธรรม
ให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
นะก็ ก็เป็นเป็นเหตุการณ์สุดประทับใจแล้ว กัน ก็อย่างที่ลงเล่นกับออสเตรเลียที่เราแบ่งแต้มมาได้ ครับครับอืม

ลาก็บอกว่าเกมนี้เล่นเต็มที่

คือก่อนเกมก็มีการแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าอีกทีนึงด้วย

ถือว่าวันนั้นผลงานยอดเยี่ยม

คือเรามีโอกาสชนะด้วยนะ

นี่ก็เป็นการการเปิดคะแนนที่สำคัญมาก

แล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาอีกแน่นอนนะฮะซิโก้นะครับ
เป็นเหตุการณ์สุดประทับใจ
ยังต้องสู้กันอีกปีหน้า

และเป็นกำลังใจในการเล่นกีฬาของทุกประเภทครับ

มีทั้งความประทับใจช็อตดราม่า

เบรกหน้ายังมีเรื่องราวสนุก